ดูบ้านนี้กันบ้างดีกว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีเลยไม่มีข่าวเลยนะจ๊

ซีเอมมี่ยังหวานน้ำตาลเรียกพี่เหมือนเดิมค่ะ
ใช้ชีวิตคู่กันมาราบรื่นมากนะคะ
สำหรับสองนักแสดงเอมมี่กลิ่นปฐุมแล้วก็ซีซีวัตรค่ะ
ล่าสุดนี่แหละวันครบรอบแต่งงานสามปีของเขา
ซีก็ได้โพสต์ภาพดอกไม้ช่อใหญ่เลยคุณ
ให้ภรรยานะพร้อมกับเขียนข้อความว่า
ยกให้เอมมี่เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ

ถ้าเป็นเจ้าตัวเองเขาก็ต้องรู้สึกแบบ

แต่ว่าฝ่ายชายเองเนี่ยยังเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
แล้วก็แง้มเรื่องทายาทให้ฟังกันด้วยค่ะ

เพราะว่ามัน เข้าปีที่สิบสามอะไรอย่างนี้

ทุกอย่างมันก็แบบอยู่ด้วยกันแบบง่ายอะไรอย่างนี้

มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแค่สามปีมันคบกันมานานแล้ว
เราอยู่ด้วยความแบบความเข้าใจกันมากกว่าอะไรอย่างนี้
ก็อยู่ด้วยแล้วก็ว่างก็ไปเที่ยวกัน

ช่วงนี้เราต่างคนต่างทำงานค่อนข้างเยอะ

ยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่พร้อม ตั้งใจว่ายังยังไม่มี
แต่ว่าเมื่อไหร่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าจะมีไหม
คุยกันตั้งแต่แรกแล้วเหมือนเราก็ชอบที่แบบ ที่เราอยู่กันสองคน
เราเราก็แฮปปี้แบบนี้แบบไปไหนก็ไปไปเที่ยวไหนก็ได้
คือไม่มีภาระแต่ว่าคือทุกคนก็จะถามว่าอยากมีไหม

พอเราอายุเยอะขึ้นมันก็ทำให้เราคิดว่าเราจะมีไหม
ก็คือถ้าจะมีก็น่าจะเป็นปีนี้หรือปีหน้า
แต่ถ้าแบบเลยไปแล้วอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะแบบตัดสินใจอยู่กันสองคน